คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่มันเกี่ยวกับการเมือง
เมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งซ่อมเขตเจ็ดขอนแก่น
มันมีหลายประเด็นดราม่าออกมานะคุณทัศนัย
แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมันคือกรณีที่คุณยายไปบอกว่า
กำนันเอาบัตรเลือกตั้งของยายไปกาเอง

กำนันจะฟ้องกลับคุณยายเหมือนกันนะคะ
คือกำนันจักรทรงบบดดา
โดนกล่าวหาค่ะว่ากำนันแย่งบัตรลงคะแนน
จากคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปีเพื่อที่จะเอาไปลงคะแนนเอง
ในการเลือกตั้งซ่อมที่ขอนแก่นเมื่อวานนี้
กำนันไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ

จะเอาผิดกับสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าว
แล้วก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับตัวกำนัน
โดยกำนันบอกนะคะเมื่อวานนี้เนี่ย
ได้เข้าพบตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
แล้วกำนันก็ให้ข้อมูลด้วยบอกว่าตอนแรกอะนะ
ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาผิดกับคุณยายหรอก
เห็นคุณยายไปแจ้งความก็จริงแต่ผมสงสาร
ทีนี้ปรากฏว่าคนที่พาคุณยายไปแจ้งความเนี่ย
เป็นหัวคะแนนของพักการเมือง
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานของคุณยาย
ทีนี้กำนันก็เลยตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเอ๊ะ
แล้วตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยทำไมยายไม่โวยวาย
แล้วทำไมยายกลับไปแจ้งความกับตำรวจแบบคล่องแคล่ว
อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามีการเตรียมการเอาไว้แล้ว
ทีนี้แหละค่ะพอกำนันมานั่งคิดดูอีกทีนึง
จากตอนแรกที่จะไม่แจ้งความกลับตอนแรกที่จะไม่เอาเรื่อง
แต่เห็นหลายอย่างก็เลยตัดสินใจแจ้งความกลับยายเลยละกัน

ส่วนทางด้านผู้อำนวยการเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่น
อย่างนายอภินันจันอุปละ
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะกกตเองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงทั้งหมด
เบื้องต้นได้สอบถามข้อมูลไปยังเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย
สอบถามไปยังตัวแทนผู้สมัครของทั้งสองพรรคการเมืองแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียด
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ